เพชรจ้านิวเคลียร์รักจริงจึงให้โอกาส
แต่งตอนนั้นนะเพชรชาติจะตีปากนักข่าวไง
ทำไมอะสองคนโบกัสไง โบกัส

ไปได้เงินมา๓ล้านสี่ล้านเพื่อที่จะเลิกกันลบไอจี
กัญชัยเอาแต่กัญชัยมีลูกแล้วเล่นไม่ได้

มีคนบอกสี่ล้านลบรูปเล่นในไอจีหน่อยเธอเอาไหม

ก็ใช่ก็ใช่ถ้าเออถ้าสมมติวันหนึ่งฉันเกิดดังขึ้นมามีผัว

โอ้แสนหนึ่งก็ลบแล้วพูดถึงคำว่า

คืนดีกันวันที่คืน เขาบอกมันเป็นช่วงจังหวะพอดีไม่ใช่เหรอ?
เขาบอกคืนดีกันวันที่โฆษณาออกพอดี

แต่เพชรจะตีปากไง เหรอ
เขาจะตีคุณด้วยตอนอะไรต่อไปเนี่ย

แกตอแหลขอให้แกไม่ได้ไปฝรั่งเศส
มันเป็นจังหวะจริงเขาบอกว่าพอดีแต่ก็มีบางคนว่าก็

อีกมุมนึงก็บอกว่าไม่ใช่มันเป็นจังหวะจริง
คือคุณเพชรจ้าเนี่ยไปงานแต่งงานเสร็จแล้วก็เดินไปเที่ยว
หลังจากนั้นก็เหมือนมีของติดไม้ติดมือกลับไปที่บ้าน
แล้วนิวเคลียร์ตามไปเจอก็เลยอารวาสเอาเรื่อง